มาดูเรื่องผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม
ที่เกิดขึ้นนะคะจากโรงไฟฟ้าถ่านหินกันบ้างค่ะ

ผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็ความคิดเห็นของประชาชน
ที่มีต่อโรงไฟฟ้าถ่านหินมีหลากหลายรูปแบบ
ก็กลัวกังวลเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพ

แต่วันนี้ค่ะไทยรัฐนิวโชว์จะพาคุณผู้ชมย้อนไปดู
เหตุการณ์ที่มาของปัญหารวมถึงความพยายาม

กับรายงานพิเศษในตอนที่สองค่ะ
ชุดความจริงแม่เมาะจากถ่านหินสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ

ก็ได้เกิด ปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมขึ้น
ก็คือในเรื่องของการผลกระทบจากการปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์
เกิดจากสภาวะอากาศนะฮะที่มันแปรปรวนมันปิด

ก็ทำให้มวลสารที่เราปล่อยออกมาเนี่ยย้อนกลับลงมาสู่สู่พื้น
เนื่องจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ยอยู่ ลักษณะอยู่ในหุบเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ย การคลายความร้อนของพื้นดิน
จะมีผลกับการกระจายตัวของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่อนข้างมาก
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ช่วงเดือนตุลาคม อากาศหนาวเร็วกว่าปกติ
ลมหนาวปะทะลมร้อนทำให้ลมเปลี่ยนทิศไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
อุณหภูมิผกผันทำให้เกิดเพดานอากาศสองชั้น
ดักก๊าซที่ปล่อยจากโรงไฟฟ้า
ในตอนเช้าอากาศอุ่นทางทิศตะวันออกลอยสูงขึ้น
อากาศเย็นทิศตะวันตกพัดเข้าแทนที่ จึงดึงเอาก๊าซลงสู่พื้นดิน

เพราะลมร้อนจะผ่านไปก่อนลมหนาวเข้ามาจึงไม่เกิดปัญหา
ลำปางเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ลักษณะเป็นคล้ายๆกระทะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายเทของอากาศเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่าในช่วงนั้นรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
นะครับก็จะให้ทางการไฟฟ้าเนี่ยได้มีการปรับปรุง
ซึ่งการไฟฟ้าเองก็ได้ลงทุนในการติดตั้ง
ก๊าซจากการเผาไหม้ถ่านหินลิกไนท์จะถูกส่งไปยังเครื่องดักจับฝุ่น
ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าสถิต สามารถดักจับฝุ่นได้กว่าร้อยละเก้าสิบเก้า
ขณะเดียวกันได้ติดตั้งสถานีตรวจวัดอากาศ สิบเอ็ด สถานี

ซึ่งปัจจุบันจะส่งข้อมูลออนไลน์มาที่ศูนย์
ควบคุมการผลิตไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะโดยตรง
และลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของสถานีตรวจวัดทุกๆ หก วัน
ส่งผลให้การรายงานผลแม่นยำกว่าร้อย
ทางศูนย์ควบคุมการผลิตไฟจะลดกำลังการผลิตลง
เป็นการควบคุมจากต้นกำเนิด

ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีค่าเกินค่ามาตรฐานอีกเลย
โรงไฟฟ้าแม่ม้อจะเคยสร้างผลกระทบในอดีต

ตั้งแต่เริ่มเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า
จนถึงทุกวันนี้ คือการช่วยให้คนไทยทั้งประเทศ
เสียค่าไฟในอัตราที่ไม่แพงเกินไป
เพราะมีต้นทุนค่าไฟฟ้า สอง บาทต้นๆ
ด้วยกำลังการผลิต สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์
เนื่องจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ยมีกำลังผลิต ถ้า
เป็นสัดส่วนของประเทศเนี่ยจะอยู่ที่
ซึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องเดินเต็มที่ตลอดทั้งปี
ซึ่งจากการดำเนินการเช่นนี้
จะทำให้ค่าไฟนะในภาพรวมเนี่ยต่ำลงมาได้
เพราะว่าการใช้แก๊สจากธรรมชาตินะครับ
ซึ่งปัจจุบันเราต้องพึ่งพาจากต่างประเทศ
เป็นส่วนมากนะเช่นว่าแก๊สจากแหล่งของพม่า
ก็มีการนำเข้า แอล เอ็น จี ซึ่งราคาจะสูงมาก
อีกส่วนหนึ่งก็คือจากพลังงานทดแทนนะฮะ

โดยเฉลี่ยก็ประมาณเกือบหกบาท ห้าบาทกว่าๆเนี่ยนะครับ
ซึ่งถ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะไม่ไม่ดึงในส่วนนี้ลงเนี่ย
ไป ปัจจุบันโรงไฟฟ้าแม่มอดได้แก้ไขผลกระทบทุกด้าน
โดยมีผลที่ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐาน
ส่วนสิ่งที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิด
ว่าสิ่งที่ออกจากโรงไฟฟ้าเป็นควันพิษ
แท้จริงแล้วคือไอน้ำจากหอระบายความร้อนคล้ายควันสีขาว
ซึ่งทำหน้าที่ลดอุณหภูมิในกระบวนการผลิตไฟฟ้า
ซึ่งไอน้ำเหล่านี้ไม่เป็นอันตรายต่อชุมชนโดยรอบ
ไกรพรหมิข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คุณผู้ชมคะรายงานชุดจากความจริงที่แม่เมาะ
จากฐานหินสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
วันนี้นะคะนำเสนอเป็นตอนที่สองแล้ว
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถย้อนดูตอนแรกได้นะคะ